แบรนดี้โชว์แรกสิงห้าสาม

ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสองคน
ในคู่กัดสะบัดข่าว

อีกทีคู่กัดสะบัดข่าว

มาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับผมชนะแล้วก็คุณชิสานะ

มันต้องซูมวุบแรงกว่านี้เออ อย่างนี้เหรอคุณชอบแบบนั้นเหรอ

เรื่องราวข่าวสารเราก็มีให้ได้ติดตามกันเยอะสำหรับในวันนี้นะฮะแน่

และแน่นอนฮะเรื่องของฟุตบอลติดตามกันด้วยเมื่อวานนี้ก็

แต่ยังมีให้ได้ชมกันอีก
โปรแกรมการแข่งขันของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับ

นะคะเริ่มสิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคิกออฟหนึ่งทุ่ม
เปิดไทยรัฐทีวีรอกันไปยาว
และอีกคู่แมทที่สำคัญค่ะ
ช้างศึกชุดใหญ่ไทยพบกับสุรินาม
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดตั้งแต่หกโมงสี่สิบห้านาที
แล้วก็เริ่มแข่งขันคิกออฟคือหนึ่งทุ่ม

ผ่านช่องทางออนไลน์นะครับ
ติดตามกันได้ตามช่องทางนี้เลย

กับมีนาวาระแห่งชาติไทยไปด้วยกัน
ครับส่วนในวันนี้เรื่องราวของเราเนี่ยมันมีเยอะนะ

ไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
โอ้โหเกิดเหตุระทึกในงานประเพณีแห่หลวงพ่อโต
จู่เสียงปืนรัวสนั่นขณะล่องคลอง

ต่อกันที่กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ

อ้าวงานนี้ก็ชุนละมุนสิคะคุณ

ภาพวงจรปิดจับภาพหลวงพี่หื่น

งานนี้หมอปลากัดไม่ปล่อย
ลงพื้นที่ติดตามเรื่องราวจะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ตั้งแต่เข้าปีใหม่นะมีบุคคลท่านหนึ่ง

คุณหมายถึงหมอปลามือปราบสัมภเวษีเหรอ
นะไม่ว่าจะมีข่าวไหนมาอะไรยังไงล่ะ
แต่หมอปลาก็ยังอยู่ในหน้าสื่อตลอดเลยนะ
แทบจะทุกวันเราเล่าข่าวนี้ก็พูดถึงหมอปลากันบ่อย
แกงานชุกจริงเพราะฉะนั้นไปดูงานแกหน่อย
เพราะว่าล่าสุดนะครับแกเรียกได้ว่ากัดไม่ปล่อย
ต้องไปตามจับหลวงพี่หื่นให้ได้
เพราะว่าอะไรเรียกได้ว่าเป็นหลวงพี่แต่คิดจะไปสอยเกงในอะครับ

เอ้าคุณผู้ชมดูภาพไปนะนี่สีแดงเราเขียนไว้แล้ว

คือเดี๋ยวนะถ้าคุณไม่บอกว่าเป็นพระเนี่ยดิฉันก็คือคิดไม่ถึงอะ
เขานึกว่าคนทั่วไปแต่สังเกตคือชัดเจนเลยว่าอ่าหนึ่งหัวโล้นแหละแน่

แล้วเรื่องนี้นะครับหมอปลาเนี่ยแกได้รับเรื่องร้องเรียนมาจากชาวบ้านในอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานี่แหละครับ
ได้มาจากภาพวงจรปิดนี่แหละแล้วเอามายืนยันด้วยถึงพฤติกรรมของหลวงพี่หื่น
คนนี้ขอเรียกว่าคนนี้เลยละกัน

เรียกลูกมาแล้ว เออควรจะศึกได้แล้ว
เออนี่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในคืนวันที่ยี่สิบสามมีนาคมที่ผ่านมาตอนสักสามทุ่ม
พระมาในสภาพที่แบบว่าเขาบอกว่าใส่สบงมาด้วยนะ
แต่เป็นสบงผืนเดียว เออไม่ได้นุ่งจีวอน

่องเข้ามาในบ้านหลังจากนั้นก็นั่งยอง
แล้วก็ขโมยไปเลยก็คือพวงชุดชั้นใน
คือเจ้าของบ้านเขาเหมือนกับว่าได้ยินเสียงตะกุกตะกัก
เขาก็เลยตะโกนเสียงดังออกมาก็ทำให้เนี่ยฮะรีบหนีไปเลย
ตกใจไงสุดท้ายก็คว้ากางเกงในไปได้สามตัวอยู่นะ

ไม่เท่านั้นคุณผู้ชมค่ะยังมีภาพวงจรปิดที่ใกล้กว่านี้

นี่ไปดูค่ะเห็นหน้าค่าตาหลวงพี่ชัดน่ะ

จมูกดูสั้นเป็นคมเป็นคนดูหน้าตาดีนะเอาพูดเลย
แต่แหมหน้าตาดีก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นคนดีอะไรนะ
เพราะว่ามาขโมยกางเกงชาวบ้านแบบนี้คือต่อให้ไม่ใช่พระเป็นคนทั่วไป

แต่พอเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นนะคะเจ้าของบ้านก็ได้หลักฐานชิ้นสำคัญ
ก็เลยนำวงจรปิดไปแจ้งความกับตำรวจ

ยังไงครับรู้แล้วนะว่าพระในคลิปคนในคลิปนี่คือใคร
บอกเลยว่าชื่อพระไกรสอนอยู่ที่วัดหนองปลือ

แต่จะบอกอย่างนี้ว่าตำรวจเนี่ยไม่เข้ามาดำเนินการให้นะ

เธอก็เลยไปร้องเรียนที่หมอปลาค่ะ
ว่าอย่างนั้นจนกระทั่งเมื่อวานนี้นะครับตอนค่ำหมอปลาพร้อมกับพี่น้ำฟ้า
และทีมงานบุกไปเลย ไปที่วัดหนองปลือที่ตำบลเขาหินซ้อนปรากฏว่า นี่
ไปแล้วเนี่ยไม่เจอตัวฮะไม่เจอตัวพระไกรสอน
หมอปลากับทีมงานจึงขึ้นไปบนกุฏิเจ้าอาวาสก็ไปด้วยนะ

ใช่ค่ะพอเดินขึ้นไปไปสำรวจซิในห้องในกุฏิมีอะไร
พบว่าข้าวของต่างที่เก็บไว้เนี่ยนะคะ
คือเจอเต็มไปหมดเลยคือเหมือนเตรียมย้ายออกแต่ว่าย้ายไม่ทัน
หมอปลาก็เลยตรวจดูพบเสื้อผ้ากางเกงใน
มีทั้งของผู้หญิงผู้ชายอยู่ในกระเป๋าเดินทางเนี่ยคุณชนะ
ก็บอกไว้ก่อนนะไอ้กางเกงนงกางเกงในเนี่ยพระท่านเขาไม่ได้ใช้นะ
ใช่ไหมคุณ ท่านท่านไม่ได้นุ่งใช่ไหม เออ ไม่
เย็นสบายอย่างนั้นเลยใช่ไหม ผมเคยบวชผมรู้

เนี่ยแล้วหมอปลาก็ค้นดูหยิบออกมาแบบนี้คุณผู้ชม
แล้วก็ยังมีรองเท้าผ้าใบรองเท้ากีฬาและข้าวของเครื่องใช้อีกหลายอย่างเลย
โอ้โหไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ชาย ไม่รู้ไม่รู้ เอาเอาวัดเที่ยวไม่รู้นะ พระต้องพกชุดแบบนี้ไหมคะเนี่ย คืออันนี้ต้องบอกก่อนนะไม่ได้เกี่ยวกับวัดนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับพระรูป เฉพาะบุคคลนะครับ เป็นเฉพาะบุคคล มีไหมมีเกงในไหมแม่
มีกางเกงในพี่สาวหนูไหม สีอะไรครับ อ่ามีมีสีเบจ
ดอกแดงๆลายกุหลาบใช่ไหมเนี่ยมันมีเนี่ยกางเกงในอย่างเงี้ย แล้วก็มีดำๆก็มี นี่คือตัวเขา เขาเอาไปกี่ตัวคะพี่ สามตัว คุณชนะ นี่คือเปิดท้ายขายของเก่าเหรอคะ?
นี่มาถามหามีสีบ่งสีเบสอะไรไหม

คือขโมยมาเยอะมากจริงจริงครับทีเนี้ยทีมข่าวของเราก็ไปสอบถามพระลูกวัดนะ
ท่านก็ให้ข้อมูลว่าพระไกรสอนเนี่ยได้ออกจากวัดไปตั้งแต่บ่ายเมื่อวันก่อนแล้วอะ

พระไกรสอนเนี่ยมาจากวัดอื่นนะคุณชนะ

คือมาขออาศัยจำวัดที่วัดหนองปลือเป็นระยะเวลาประมาณสักสามเดือนแล้วก็ก่อเหตุขึ้นเนี่ยแหละค่ะ
เอ้าเจ้าวาดบอกแบบนี้เจ้าวาดวัดหนองปือนะบอกว่าตัวอาตมาน่ะไม่ได้มีเบอร์ของพระไกรสอนหรอก
คือพระไกรสอนนั้นคือบวชจากวัดในพื้นที่ที่จังหวัดปราจีนบุรี
แล้วก็เดินทางมาหาเพื่อนที่บวชที่เป็นพระที่นี่แล้วก็จำวัดที่นี่เลย
ซึ่งตัวอัตมาก็คือเจ้าอาวาสวัดหนองปือเองก็ไม่ได้ขอเอกสารอะไรไว้ ก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้ไปทำอะไรผิดมา
เออนะคะซึ่งทางหมอปลาก็เดินทางไปยังวัดหัวว่าที่จังหวัดปราจีนบุรีตามที่เจ้าอาวาสวัดหนองปลือท่านบอกนะคะ
เอาจริงน่ะงานนี้ต้องตามให้ถึงที่สุดไปเจอครูบามนขลังเจ้าอาวาสวัดท่านก็บอกว่าพระไกรสอนเนี่ยเป็นพระที่มีพฤติกรรมเก็บกฎ
ชอบอยู่คนเดียวไม่สูงสิงกับใคร
เดียวเออแล้วคือก่อนหน้านี้มีปัญหาคือไม่ยอมออกบินทบาท

ท่านก็บอกว่าเออก็แปลกใจอยู่นะ
แล้วที่ไปที่วัดหนองปลือไปขโมยกางเกงในเนี่ยก็งงเหมือนกันว่าทำทำไมเพราะว่าที่ผ่านมาก็ไม่เคยเจอพฤติกรรมแบบนี้มาก่อน
แต่อย่างนี้ก็พอจะมีพฤติกรรมแปลกอยู่บ้างนะครับ
เพราะเราไปสืบทราบมาบอกว่าเมื่อปลายปีที่แล้ว
ในช่วงหลังทอดกระถิ่นไปอยู่ที่เพชรบูรณ์
แม้กระทั่งไม้จิ้มฟันก็เอาไปด้วยนะ

ไม้จิ้มฟันยันเรือรบว่าเป็นวันงั้นเลยนะ
โอ้ยเอาแต่เขาบอกว่าลักษณะเนี่ย
พระไกรสอนเนี่ยนะน่าจะหนีมากกว่าลักษณะ
เพราะข้าวของยังทิ้งเอาไว้อยู่ที่วัดหนองปลือ
ค่ะก็คงจะหนีไปก่อนละมั้งนะ
ก็ยังไม่รู้นะคะว่าตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไง
ต้องศึกไหมก็คงจะต้องรอสอบสวนตรวจสอบกันอีกที

น่ากลัว หายใจก่อน
มาคุณผู้ชมเหตุระทึกเกิดขึ้นอีกแล้วในงานบุญ
งานบุญที่จังหวัดสมุทรสงครามเป็นงานบุญแห่หลวงพ่อโตไปตามคลองดำเนินสะดวก
แต่ระหว่างที่แห่ไปชาวบ้านเขาก็กำลังชื่นชมอยู่
ปรากฏว่าทันใดนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นค่ะ
แต่สิ่งที่ไม่ควรเกิดก็คือเกิดขึ้นมานั่นก็คือเสียงปืนนะคะ
ดังรัวสนั่นสลับกับเสียงประทัดแทบจะแยกไม่ออกเลยไหนปืนไหนประทัด
แต่สุดท้ายก็มาพบว่าเจมส์นี่แหละนายฐานุพงศ์อายุยี่สิบปี

โอ้โหเนี่ยครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นระหว่างการจัดงานประเพณีแห่หลวงพ่อโตนะครับ
ของวัดหลักศรีราชสโมสรเป็นงานประจำปีหนึ่งงานใหญ่เลยนะ

เขาจัดกันที่จังหวัดสมุทรสาครเขาก็มีการอัญเชิญหลวงพ่อโต
ประดิษฐานบนเรือแล้วก็แห่ไปตามคลองดำเนินสะดวก
ผ่านสามจังหวัดมีราชบุรีสมุทรสงครามสมุทรสาครอะไรแบบนี้
ก็จะให้ชาวบ้านสองฝั่งคลองเนี่ยได้สักการะบูชามันคืองานบุญ
ใช่ค่ะก็คือจะล่องมาเรื่อยแห่มาเรื่อยสิ้นสุดที่วัดหลักศรีราชสโมสรเนี่ยนะคะ
แต่พอเกิดเหตุการณ์ว่ามีคนถูกยิงเนี่ยนะเพื่อนก็นำเรือจอดเทียบท่า
แล้วก็รีบพาตัวในเจมส์เนี่ยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนสามเลย
ไปส่งที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางนกแขวกค่ะ
แต่คุณค่ะถูกยิงขนาดนั้นถือว่าอาการสาหัสนะ
นั่นน่ะสิครับ ถูกต้องต้องรีบส่งไปโรงพยาบาลเลยนะ หน้าซีดเลยคุณ ใช่ค่ะ
เพื่อนเองก็งงกันใหญ่ว่านายเจมส์ถูกยิงเพราะอะไร

เอาคดีนี้ครับพันธุ์ตำรวจเอกเทิดเกียรติรักพานิชมณีนะครับ
เป็นผู้กำกับการสพดำเนินสะดวกนะครับ
เปิดเผยว่าผู้บาดเจ็บถูกยิงเข้าที่ด้านหลังที่บริเวณสะบักซ้าย
กระสุนมันฝังในเกือบถึงปอดอาการสาหัสต้องส่งรักษาต่อทั้งหมด
สามโรงพยาบาล นะคุณ ชิสา ล่าสุดครับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วตามสิทธิการรักษา ส่ง ต่อส่งต่อกันไปแบบนั้น
และก็ได้รับการผ่าตัดเอาหัวกระสุนออก
ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
โล่งใจไปหน่อยนึงนะแต่ทีนี้ต้องมาตามต่อแล้วว่าตกลงใครเป็นคนยิง
โดยทางตำรวจเนี่ยจะเรียกคนบนเรือมาสอบปากคำอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง
ข่าวดีคือว่าตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วคุณผู้ชมคุณชนะ
คาดว่าอีกไม่นานนะจะได้นำตัวมาดำเนินคดีได้แน่นอนค่ะ
เอาล่ะโอ้งานบุญก็เป็นอย่างนี้ซะทุกทีไม่อยากให้เกิดเลยนะ
ครับมาที่เรื่องของการดื่มจนมึนเมาจนไร้สติ
เหล่าบรรดานนักท่องเที่ยวครับเข้ามาดื่มแล้วก็พักผ่อนกันที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ต
มากันสักประมาณสิบคนได้พอเมาได้ที่โอ้โหสงสัยคึกขนอง ยังไง
ไปขับรถตุ๊กแดงที่จอดอยู่ข้างทางซะอย่างนั้นนะครับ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

คุณชนะ แต่อย่างนี้ครับหลังเกิดเหตุโชเฟอร์รถตุ๊กแดงเนี่ยก็ไปแจ้งความเอาไว้แล้วนะ
และตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตามตัวชายชาวต่างชาติกลุ่มนี้มาสอบสวน
เพื่อชดใช้ค่าเสียหายเห็นว่าก็ทำของเขาเสียหายด้วยนะ
เมาไม่ว่าสัญชาติไหนเชื้อชาติใดก็เมาได้
ถ้ากินเยอะไปแล้วสติมันก็หลุดถูกไหมคะ

งานนี้ไม่ได้เมาเหล้า

เมากาวแล้วก็เข้าไปสวนมะพร้าว

เหตุผลเพียงเพราะว่า

มันค่อยหวานมันค่อยนัวครับ

พอมันหวานมันนัว

มันหวานนัวก็เลยขโมยกิน

เอางี้ผมว่าถ้าอยากกินไปขอเขาดี

ใช่ไงเจ้าของสวนเขาก็บอก
ถ้าอยากกินก็มาบอกอย่าได้ขโมยเลย
ท้ายที่สุดเราก็ต้องจับตัวหัวขโมย

บุ๊กบุ๊กอายุยี่สิบปี

ชื่อพันนานะไม่ใช่คุณบุ๊กสืบสกุล

มะพร้าวที่เขาปลูกอยู่ในสวนของร้านอู๊ดลาบเป็ดค่ะเลขที่หนึ่งสองสามหมู่เก้า
บ้านเชียงพินตะบนเชียงพินอำเภอห้วยหลวงจังหวัดอุดรธานีครับสุดท้ายเนี่ยก็ถูกจับนะคะ
แต่เจ้าของมะพร้าวเนี่ยนะคะก็โดนในบุ๊กใช้ก้อนอิดทุบที่แขน
เป็นแผลเลือดออกเหมือนกันนะคือสู้กันอยู่อะ
เอางี้ลองค้นตัวหน่อยค้นตัวในบุ๊ก
มีเงินสดห้าสิบบาท

บุ๊กบอกบุ๊กยอมรับแบบแมน

ตอนนั้นบุ๊กได้มะพร้าวไปสองลูก

มาครั้งนี้เอาไปหนึ่งลูกแต่ทีนี้ถูกเจ้าของมะพร้าวจับได้
เจ้าของก็คือนายพานุมาตรนะคะ
บอกว่าตอนนั้นเห็นในบุ๊กปีนรั้วเข้ามาขโมยมะพร้าวน้ำหอมที่
ก็ตะโกนบอกไปว่าเฮ้ยถ้าอยากกินอะไม่ต้องขโมย

เพราะเห็นว่ามะพร้าวนี่หายไปสองลูกแล้วไง

ยังเด็ดเอามะพร้าวไปอีกหนึ่งลูก
แล้วก็ปีนรั้วหนีไปค่ะ
ตัวคุณพานุมาตรเจ้าของเนี่ยเขาก็เลยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ติดตาม
จนสามารถจับตัวไปได้แล้วก็แจ้งตำรวจให้มาคุมตัวไว้นี่แหละค่ะ
เรื่องของเรื่องนะอันนี้มันเป็นภัยสังคมอย่างหนึ่งนะ
ก็คือลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยสักพักเดี๋ยวจะลักของที่มันใหญ่กว่านี้อีกนะ
ถูกก็เลยจะต้องให้ตำรวจเนี่ยคุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ในข้อหารักทรัพย์และทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บ
ส่วนหนึ่งของนิสัยลักเล็กขโมยน้อยก็อาจจะมาจากการที่เขาดมกาวด้วยไหม
มันก็เป็นสารเสพติดอาจจะทำให้แบบเราแบบคุมตัวเองไม่ได้
ยับยั้งชั่งใจใช่อะคุณผู้ชมครับไปดูนาทีชีวิตกันหน่อยของพ่อหนุ่มคนนี้ครับ
โอ้ยมาไงอะนะ
เอาดูผู้ชายคนนั้นนะเหมือนว่าเขาเดินไปจะล้างมือตรงก๊อกน้ำตรงนั้นใช่ไหม

เออก็ล้างมือปกตินั่นแหละก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก

สักพักเหมือนกับว่าเขาได้ยินเสียงแล้วมันดังเอี๊ยดอัดแล้วก็อยู่อยู่

เป็นเป็นเลยอะ เฮ้ยพี่พี่ไปยังไงมายังไง โอ้โห
แต่อย่าลืมกลับมาเก็บไก่ไปด้วยนะ อุ้ยจะเติมน้ำมันก็ไม่ต้องรีบขนาดนั้นเลย
เออยังไงล่ะเนี่ย ลักษณะไม่น่าจะเติมน้ำมันแล้ว
น่าจะหักหลบรถมา แหกโค้งอะไรมาสักอย่าง
สักอย่างหนึ่งนั่นแหละโอ้โหแล้วมันหวิดจะเกิดอุบัติเหตุ
แบบว่าเป็นอุบัติเหตุใหญ่ขึ้นเนี่ยเข้ามาชนอย่างนี้มันก็เสียหายพออยู่แล้วนะ
แล้วเกือบจะไปชนคนด้วยอืมอ่านี่เราก็มีภาพหลักฐานตรงนี้มา
เดี๋ยวสืบสาวเราเรื่องกันต่อว่าเกิดอะไรขึ้นเป็นอุบัติเหตุ
เป็นความไม่ตั้งใจหรือเป็นเหตุการณ์อะไรนะคะ
ครับไปดูเรื่องราวของความไม่พอใจของคนอยู่ใกล้ใกล้กันหน่อย
คุณป้าคนหนึ่งโวยวายว่า
หญิงสาวคนนี้พาหลานมาคลานใกล้ห้องแล้วมันเสียงดัง

มึงไปเลยมึงไม่ต้องมาอยู่ที่นี่เลยบ้านกูมึงจะมาไล่กูได้ยังไง แจ้งความข้อหาเด็กร้องไห้แล้วแจ้งความโอ้โหโคตร ปัญญาอ่อนเลยโตมา ได้ไง เนี่ย ข้อหา มึง ท้าตีกู ไง มึง ท้าตีกูไงมึงท้า
ตีกูตลอดเลยกี่เที่ยว เออมึงจะตีกูกี่เที่ยวแล้ว แล้วมึงมาคลิป ท้าตี อะแล้วด่ากูอะ หนูไม่เคารพได้ไหมอะผู้ใหญ่แบบเนี้ย

ทีหลังก็แขวนป้ายไว้ว่าไม่ให้ใครเดินผ่าน โอ้โห เป็นยังไง

โหมันเป็นอะไรที่พูดยากมากเลยนะ
ตำรวจเองก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง
คือก็พยายามให้ทุกคนเนี่ยคุยกันดีนะ
ฝ่ายผู้หญิงที่เป็นคุณป้าเนี่ยก็พอสมควร
ฝ่ายวัยรุ่นเองก็สู้เหมือนกันนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าห้องพักเอื้ออาทรแห่งหนึ่ง
ย่านท่าข้ามกรุงเทพมหานครนะคะ

เกิดมาจากหญิงสาวอายุสิบเจ็ดปี
พาน้องชายวัยสิบเอ็ดเดือนคลานผ่านหน้าห้องพัก
แต่ก็ไม่ได้เสียงดังอะไรนะเขาว่าอย่างนั้นนะ
แต่จังหวะที่กำลังอุ้มน้องกลับห้องพักเนี่ย
อยู่อยู่ป้าที่เห็นในคลิปเนี่ยนะคะ
ซึ่งอยู่ห้องข้างเคียงออกมาด่าทอ
พูดเสียงดังจนเด็กชายอายุสิบเอ็ดเดือนเนี่ยร้องไห้จ้าเลยอะ

เด็กร้องขนาดนี้เธอก็โมโหไงมาทำเด็กร้อง
ก็เลยปะทะคารมกับป้าไปยกใหญ่
ป้าก็เลยครูว่าเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจนะ
ตอนนั้นเธอก็คิดว่าป้าเขาแค่ขู่แหละ
เรื่องเล็กน้อยแค่นี้ทำไมต้องถึงตำรวจ
แต่ช้าแต่ตำรวจมาจริงครับ
แล้วก็เรียกเด็กสาวคนนั้นออกมาคุยแต่ไม่ได้มาคุยคนเดียว
มาคุยกันต่อหน้าป้าคนที่แจ้งความนั่นแหละ
อะจะได้เคลียร์กันลงตัวตำรวจเขาไม่ได้มาจับ

แต่ไก่เกลี่ยรู้เรื่องไหมคุณว่า
เสียงดังแบบว่าต่างฝ่ายต่างก็มีเหตุผลของตัวเอง

อย่างนี้เด็กสาวเจ้าของคลิปบอกว่า
ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องกับป้าคนนี้ด้วย

เรื่องของเรื่องเนื่องจากเธอเลี้ยงสุนัข
แล้วสุนัขนั้นมันเดินผ่านห้องของป้าคนนี้

จนเธอบอกว่าเธอต้องนำสุนัขไปฝากไว้กับคนอื่น
กระทั่งมาเกิดเหตุลักษณะแบบนี้คือเด็กเดินผ่าน

ว่าป้าตกลงว่าใครจะผ่านได้ไหมยังไง
แต่ทางตำรวจสอนอท่าข้ามเนี่ยก็ไกลเกลียแหละ
แล้วก็บอกเหมือนกับปลอบประโลม
ว่าแบบสองฝ่ายก็บ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ

หนักนิดเบาหน่อยก็ให้อภัยกันนะ
แล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายเดินกลับห้องตัวเองไป

ก็จบด้วยดีแหละนะจบด้วยดีแหละ
เพราะว่าคุณตำรวจก็เป็นตัวกลาง
เป็นสื่อกลางที่มาคอยเจรจาให้

บางทีก็เป็นเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ต้องยอมรับ

เออแต่ว่าได้คุณตำรวจมาช่วยก็ถือว่า
เห็นใจนะเห็นใจคุณตำรวจอยู่เหมือนกันนะ
แต่ก็คือมันจะเกิดแบบนี้อีกไหมไม่แน่ใจ
มันก็มีมีค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน

ผมมีเพื่อนเป็นตำรวจก็คอยจะมาเล่าเรื่องพวกนี้
มันก็มันก็เป็นอะไรที่อึดอัดใจอยู่เหมือนกัน

เสียหลักไปพุ่งชนกับรถกระบะเข้าครับ

ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม
ถึงได้อยู่ไปชนกันแบบนี้

ว่าจริงมันก็อยู่กันคนละเลนถูกไหม

มันเหมือนกับเป็นถนนที่เป็นสองเลนสวนกัน

รถคันนี้ก็ขับไปจนถึงจุดจุดหนึ่ง
แล้วไปเจอกับรถจักรยายนพ่วงข้าง

ก็เกิดขึ้นจากที่คุณลุงเนี่ยขับรถไปตกหลุมบนถนน
เมาไหมหรือถนนหนทางอะ มันก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้

สำหรับถนนบางครั้งบางครั้งถ้าเกิดมันชำรุด

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้

ข่าว กลับมาในเบรกนี้
ด้วยความเป็นห่วงก็ยังต้องฝากเตือนเรื่องของอุบัติเหตุกันต่อนะ
ทุกวันนะคะคุณชนะโดยเฉพาะบนท้องถนนเนี่ยนะคะ
จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่ายังไม่ทันจะออกสู่ท้องถนน
แค่ออกมาจากซอยออกมาจากบ้านหรือออกมาจากหน่วยงานต่าง
ต้องระวังนะแค่ขับออกมาบางครั้งอุบัติเหตุมันก็มาถึงที่เลยครับ

อย่างที่บอกเลยไหมเนี่ยครับยังไม่ทันจะไปถึงไหนเลยอะครับ
อุบัติเหตุมาแล้ว นั่นไงเต็มเต็มเห็นจากวงจรปิดนี่แล้วโอ้โห
ครับรถคันนี้ครับเพิ่งจะขับออกมาจากโรงพยาบาลพระปกเก้าจังหวัดจันทบุรี
ก็ออกมาแบบเรื่อยอะนะแต่ สักพักหนึ่งอะครับ ค่ะ
พอจะผ่านตรงนี้ไอ้ทางตรงตรงนี้ไปเนี่ย
กลายเป็นว่ารถกระบาดคันนั้นพุ่งมาชนพอดีเลย
เขาก็นำมาแชร์ให้ดูกันเนี่ยนะคะ
ก็ยังไงดีล่ะคือดูแล้วก็คงต้องย้ำเตือนกันตรงนี้แหละ
ว่ายิ่งถ้าเราจะแบบข้ามซอยข้ามแยกอะไรที่มันใหญ่
แล้วก็ต้องดูให้มันถี่ถ้วน
เพราะบางทีดูฝั่งขวาที่เป็นรถสวนมาเนี่ย

แต่ฝั่งนู้นฝั่งตรงข้ามอะ จะมาหรือเปล่าจะมีไหม ใช่ไหม
แล้วเขาก็มาทางตรงไงเขาก็มาเร็วถูกไหมคะ
มุมอับสายตาไหมคะหรือว่ามันมีอะไรที่
ทำให้เรามองไม่เห็นหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ต้องเช็คให้ดี

คุณผู้ชมครับเรานะฮะวันนี้จะลากันด้วยนะครับ
ภาพของลูกหมาตัวน้อยที่เกาะหลังซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์
น่ารักจริง น่าเอ็นดูค่ะและติดตามรายการต่อไป
ข่าวเย็นไทยรัฐนะคะพรุ่งนี้มาเจอกับพวกเราสี่โมงเย็น
ครับหมดเวลาลาไปแล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ